บอกว่าจะไปหาแมลงชนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าแมงคาม
แมงคาม ทางภาคอีสานเขาเรียกว่าแมงคามหน้าตามันเป็นยังไงคุ้นเคยกันไหมไปดูกันหน่อยครับ
อ่าฮ่า ใช่แล้ว ทางภาคอีสานเขาเรียกว่าแมงคามฮะหรือว่าด้วงกว่างนั่นเอง มันคือแมงกว่างไหมคะ ด้วงกว่างเนี่ยนะ
และนี่คือบรรยากาศในบ้านทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีไปดูวิถีชีวิตของชาวอีสาน
ปกติเราจะพูดถึงทางเหนือนะถ้าเป็นด้วงกว่างอะไรแบบนี้ใช่ไหม
แต่เนี่ยอีสานเขาก็มีวิธีการหาโน้มกิ่งมันลงมาหรือเอาไม้เฟี้ยง แล้วมันก็ล่วงหล่น

นี่ส่วนที่จับได้ไหมหล่นลงมาตามพื้น เลย

มันกำลังสร้างความรักซึ่งกันและกัน

วิธีการในการหาด้วงกว่างเนี่ย
บางทีต้องใช้นางนกต่อ

ใช้ตัวเมียผูกเชือกแล้วไปวางล่อไว้
ให้ตัวผู้มาหา

ด้วงกว่างส่วนใหญ่จะชอบกินอะไร

อันนี้อย่าไปมองว่าเป็นเรื่องการรังแก่ลงทรมงทรมานสัตว์นะ
วิถีชีวิตเวลาเขาผูกกับเชือกแล้วก็หมุนเพื่อให้มันบิน
ส่วนบางคนเอามาเล่นด้วยกันเอามางัดมาชนกันสู้กันมาสู้กัน
มันคือวิถีชีวิตและเป็นธรรมชาติของเจ้าด้วงกว่างอยู่แล้ว
เวลามันเจอกันมันจะสู้กันแบบนี้ถ้าเป็นตัวผู้กับตัวผู้นะ
คุณผู้ชมเรื่องราวแบบนี้ภาพแบบนี้ยังต้องขอขอบคุณก่อนนะ
เอามาให้ดูกันว่าด้วงกว่างหรือวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยนะ
ไม่ได้มีเฉพาะแค่ทางภาคเหนือใช่ไหมอีสานเขาก็มีเหมือนกัน
แต่ทำดีเราเคยเล่าไปแล้วว่าไอ้แมลงลักษณะแบบนี้
แมงแบบนี้เนี่ยนะไปเพาะพันธุ์ออกมาดี
สร้างรายได้ขายได้เหมือนกันนะครับ
มีเลี้ยงตอนเด็กฉันเคยเล่นเหมือนกันนะ